ผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่เชียงใหม่นะฮะ
ชายคนนึงเมื่อคืนนี้ไปกินเหล้า

นี่ไฟหน้ารถยังเปิดอยู่เลยเห็นไหม
นี่เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องหา
กู้ภัยกู้ภัยบอกไม่ต้องหานานว่ารถอยู่ตรงไหน

แล้วก็ต้องช่วยกันเอารถขึ้นมา

เมื่อคืนนี้นะฮะอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าของรถเนี่ยเมาได้ที่นะจะขับรถกลับบ้านนี่
นั่งคอตกเลย สภาพ นี่ โอ้โห ใช้คำนี้ได้จริงจริง
คือกระบะที่ไปเอาขึ้นมาเนี่ยยังเข้าเกียร์ถอยหลังเอาไว้เลยนะฮะ

ถ้าขับกลับบ้านสภาพอย่างนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ

คนขับเนี่ยคือทีแรกเนี่ยติดอยู่ในรถนั่นแหละ
แต่ว่าเปิดประตูแล้วก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาได้ทันใช้เวลาเกือบชั่วโมงเอารถขึ้นมาได้
เอาสลิงลากขึ้นมาเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมาครับ เจ้าของรถ ไม่ได้รับอันตรายอะไร
แต่สภาพก็เมาอยู่เลยนะ คือเพื่อนเนี่ยเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
ตัวเจ้าของรถกับเพื่อนมานั่งดื่มเหล้าอยู่แถวนี้อ่างเก็บน้ำนะที่เขื่อนแม่กวง
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ มาตั้งแต่เย็น จนกระทั่งเที่ยงคืนจะแยกย้ายกลับบ้าน
ต้องฝากเพื่อนด้วยนะดื่มเหล้ากันทุกคนเลยแยกย้ายกันกลับบ้านเนี่ยขับรถทั้งนั้น
ตัวของเจ้าของรถกระบะเนี่ยเขาก็ขึ้นรถสตาร์ทเครื่องพรึมเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเขาเข้าเกียร์ถอยหลังค้างไว้อยู่
มันก็ถอยหลังลงน้ำเลยนะครับพุ่งตกน้ำทันทีตัวของเจ้าของรถเขาก็แบบเหมือนกับดิ้นลนอะจนออกจากรถอย่าพรวดขึ้นมาได้
แล้วมานอนหมดสติอยู่ที่ริมน้ำเนี่ยด้วยความเมาเนี่ยนะเพื่อนเพื่อนเองก็โอ้โห
อกตกใจก็เลยต้องช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยกันดึงรถขึ้นมา ค่ะ
โอ้โห ด้วยความเมาแท้ นอนเลยดีกว่า
จริงใช่ไหมก็นอนบ้านเพื่อนไปเลยยังไม่ต้องกลับ นอนมันริมอ่างนั่นแหละ
แล้วเขาอนุญาตให้ไปกินเหล้าตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้